มาดูเรื่องของช้างป่ากันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์ระทึกคือสองสามีภรรยาที่เข้าไปรับจ้างกรีดยางในพื้นที่เขาอ่างรือใน
โขลงช้างเข้ามากันสามตัวด้วยกันค่ะเข้ามาทำร้ายฝั่งของภรรยา
แต่ว่าพันรยาเนี่ยแกล้งตายก็เลยรอดมาได้หุดหวิดนี่นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะคะนางปรานีโอดฐานอายุสามสิบเก้าปีค่ะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท่าตะเกียบเร่งด่วนเลยนะคะเพราะว่าถูกช้างตกมันเหยียบขณะที่เข้าไปกรีดยาง
สอบถามรายละเอียดเขาบอกเมื่อวานนี้ไปกับสามีชื่อว่านายสงกรานไปกรีดยางค่ะ
ไปเจอกับโขลงป่าตกมันสามตัวด้วยวิ่งออกมาจากป่าเลยมาตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
รู้ตัวอีกทีตอนที่ถูกมันเข้าล้อมโดยทั้งคู่ไม่ทันได้ตั้งตัว
ก่อนที่จะตรงเข้ามาทำร้ายร่างกายของทั้งสองคนทั้งสองคนพยายามหนี
แต่ว่าหนีไม่พ้นนะคะมีช้างอยู่หนึ่งตัวเนี่ย
เขาเตะไปที่ลำตัวของคุณปรานีพร้อมกับเอางวงอะ
รัดตัวโยนลงพื้นแล้วตามไปเหยียบที่ขาขวาซ้ำ
แต่นางปรานีทำเป็นแกล้งตายช้างก็เลยเดินกลับเข้าป่าไปค่ะ
และช่วงเวลานั้นถือว่าพอดิบพอดีมากเลยนะคะ
ล่าสุดนะคะนางปรานีอาการยังสาหัสอยู่เลยนะคะ
ขาขวาหักสองท่อนเลยหน้าอกบวม
แพทย์ต้องส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธโสธรค่ะ